นี่ก็เป็นสิ่งที่หนูไม่ได้โกรธเขาเลยนะคะ

หนูว่าหนูก็คิดดีแล้ว

เราจะต้องมาบอกทุกคนเพราะมันคือเรื่องภายใน
เราคิดว่าถ้าปัญหานี้มันจบกัน
โดยที่ว่าการที่เราให้โอกาสกันเนี่ย

เราให้โอกาสกันไปหลายครั้งแล้วแล้วมันก็ไม่ work
สุดท้ายแล้วมันก็เป็นตามที่เห็น

เราก็พยายามให้โอกาสกันว่าเออทำยังไง

หรือเราจะปรับอะไรยังไงสุดท้ายแล้วมันไม่เวิร์ค
มันเป็นการตกลงของเราทั้งคู่ค่ะ
แล้วก็ปัญหามันก็มีมาสักพักแล้ว
แต่ที่เราตัดสินใจที่จะใช้คำว่า

บุคคล นะครับ

นึกออกไหมเขาได้โตในแบบที่เขาแบบ
ควรจะเป็นเขาเพิ่งอายุแบบ ยี่สิบสอง

ความผิดพลาดที่เขาเจอ เราก็เจอ หนูก็ได้เรียนรู้ ใช่ค่ะหนูก็หวังว่าหนูจะได้โตขึ้น ภาพแบ๊วๆใสๆของน้องแพทไปเลยอะไรอย่างนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง แบ๊วๆใสๆคือ หนูก็ไม่ได้รู้สึกว่าหนูแบ๊วๆใสๆตั้งแต่แรก

วุ่นวายมากลุ้นมากว่าแพทย์จะมาไม่มาเพราะว่ามางานเพชรนี่สองร้อยล้านก็ว่า
ไปนะคะแพทย์ยี่สิบสองพีชยี่สิบหกส่วนคุณโน้ตวิเศษเนี่ยสามสองก็ แต่หลายคนบอกว่าคดีพลิกเหมือนกันนะคิดว่าจะได้เห็นน้ำตานางเอกในการตอบ
แต่ทันทีที่แถลงข่าวเสร็จปุ๊บนะคะ
เว็บปล่อยโป๊ะปล่อยมาเลยค่ะ
ภาพไปดูหนังของใครก็ไม่รู้
แล้วก็ให้แคปชั่นว่าโน้ตกับแพทย์
แต่ไม่ได้มากับพีชนะเจอแพทิเซียด้วย

วันที่ สิบสาม สิงหาคมตอนทุ่ม ยี่สิบเอ็ด นาที

ส่งมาอีกตอนจะดึกเป็นภาพอยู่ในรถ

หลายคนก็ออมเอ๊ะหรือว่าอ้ำพัชราภา

ดิฉันไม่คิดว่าแพทิเซีย
ดูแล้วไม่ใช่ดูโงเห้งหน้าผากไม่ใช่

หรือว่าคุณปูหรือยังไงไม่รู้นะคะ
เก่าเล่าใหม่หรืออะไรยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน

แล้วเขาก็ชอบลงอีโมติคอนด้วยกันนะคะ

ใช้ชีวิตปกติแล้วนะคะก็มีเพื่อนเข้าไปคอมเมนต์มากมายเลยค่ะ

คุณผู้ชมดูท่าเต็มที่มากนะคะ

ส่วนทางด้านน้องแพทิเซียก็ยังไม่ได้ลบรูปของคุณพีชไปแต่อย่างใดนะคะ

ถ้าอยากดูข่าวบันเทิงบันเทิงไทยรัฐค่ะเกี่ยวไหม

คือคนชอบบอกว่าช่วงนี้มีแต่ข่าวเลิกกันไลฟ์

ข่าวมีเยอะแยะมากมายในบ้านเรานะคะก็เลือกดู

คนที่ชื่นชอบดาราเขาอยากรู้เรื่องดาราก็มี
อยากรู้เรื่องข่าวอื่นไทยรัฐก็มี